ดูต่อกันที่ความรักครั้งไหน

คุณขาจะบอกว่าความรักของวิกหมอชิด
ตอนนี้ดูไปทางไหนก็เป็นสีชมพูกันไปหมดนะคะ
คือฝ่ายชายยอมรับโต้งเลยตอนนี้

บอกว่าจริงเชนพยายามจะตามจีบแพร่
ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยตั้งแต่เข้าปีหนึ่งเลยนะคุณ
แต่จีบตอนนั้นเนี่ยจีบยังไงก็จีบไม่ติดนะคะ
ด้วยว่าตอนนั้นอย่างที่ทุกคนรู้กันแหละว่าแพร่เองเขาก็มีหวานใจเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เป็นของเขาแล้วนะ
หมายถึงว่าหัวใจเนี่ยรักจริงหวังแต่งด้วยคนนี้เอาไปฟังเชนค่ะ
ถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเราใช้ชีวิตอย่างนี้
เราคุยกันแบบนี้ไปเรื่อย ผมก็อายุเยอะแล้ว
แพร่ก็อยู่ในวัยที่เราเท่ากันนะครับ
เรารู้จักกันมาก็ปีนี้ปีที่เกือบยี่สิบปีแล้วอะ

ไม่ได้ครบครับ จีบไม่ติดครับผม
ตอนนี้ก็ค่อยพัฒนาไปครับ
ถ้าใช้คำว่าแฟนมันก็ได้อายุป่านนี้แล้วเนอะ
แต่ว่าตอนนี้อยากก้าวข้ามคำว่าแฟนเป็นอย่างอื่นมากกว่า
รอให้ผมไปขอก่อนแล้วแล้วน่าจะแต่งครับ

เราเพิ่งเริ่มต้นคุยกันจริงจังไม่ได้นานมาก
คำว่าเพื่อนกับคำว่าแฟนผมว่ามันต่างกันเยอะนะ
เราก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันครับ
อยากข้ามคำว่าแฟนไปอีกว่า นั่นน่ะสิจริงจังนะเนี่ย
ส่วนประเด็นที่เชนโพสต์เรื่องถูกเบี้ยวฆ่าตัว
ตอนนี้บอกว่าได้รับเงินตามจำนวนเรียบร้อยแล้ว

แต่บอกเลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ทำให้เขาเสียความรู้สึกแบบสุดค่ะ

ผมขอยืนยันนะครับว่างานนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกองประกวดใหญ่
และไม่เกี่ยวข้องกับพี่นวัดใดทั้งสิ้น
เป็นการคุยระหว่างผมกับ พีดีของกระบี่ที่จัดงานนี้
ผมได้รับคำตอบว่าพี่ยังไม่มีตังค์
เขาพูดว่าเขาเอาตังค์ไปจ่ายอย่างอื่นหมดแล้ว
พอหลังจากนั้นเขาก็ได้มีการติดต่อมาเพื่อชำระ
แล้วผมก็ถือว่าผมขอจบเพียงเท่านั้น

หรือว่าตัวแทนที่รับผิดชอบในแต่ละจังหวัดนั้นไป
ครู่คุณเชนก็พูดไปแล้วนะคะว่าจังหวัดไหนก็ตามนั้น
แต่ตอนนี้เคลียร์กันจบแล้วนะคะได้เงินคืนแล้วค่ะ

จริงแล้วเพิ่งจะเริ่มต้นประกวดกันแต่ละจังหวัดนะคุณ
แต่ว่ามีดราม่ากลิ่นโชยมาให้เราได้ติดตามกันอีกแล้วนะคะ
สำหรับเวทีการประกวดนี้นะคะ